เราตรวจสอบให้แล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวซอยเอกมัย๑๙
ไม่มีใครว่าอะไร ก็ไม่มีไง แล้วจะแหกปากทำไมเนี่ย กูไม่มีไง นี่ฮะ ทั้งแกร็บ ผู้หญิงผู้ชายต้องมาช่วยกัน
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่วินของซอยเอกมัยสิบเก้านะฮะเขาเป็นวินเถื่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ในคลิปเนี่ยคนที่ใส่เสื้อสีส้มเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สิบเนี่ย
เขตวัฒนากรุงเทพ ก็มีเรื่องมีราวการเบิ้ลเครื่องใส่เขาตะโกนว่าเขามาจอดอะไรทำไม
สักพักหายไปกลับมาพาเพื่อนมาอีกคนนึงนะ
แกรปคนอื่นตอนนั้นไปส่งอาหารกันหมด
เหลือแกรปฟู้ดที่เป็นผู้หญิงคนเดียว ค่ะ
โชคดีที่มีชาวชุมชนแถวนั้นมาช่วยห้ามกันได้นะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนแกรปคนอื่นก็มาช่วยนะครับ
ก่อนที่พี่วินเสื้อส้มคนนี้กับเพื่อนเนี่ย
เขาก็จะ กลับไปนะฮะ
เราไปคุยกับคนขี่กราฟฟู้ดนะฮะผู้หญิงคนนี้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ตอนนั้นเธอกับเพื่อนกำลังรอพัก
กำลังพักเพื่อรอออเดอร์จากลูกค้าอยู่ในซอยเอกมัยสิบเก้า
มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อคล้ายกับเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
คนนี้แหละฮะทีแรกก็คิดว่าวินเจ้าถิ่นขี่รถมาจอดข้างที่พวกเขาจอดกันอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ก็มาเบิ้ลเครื่องใส่
แล้วก็พูดจาหยาบคายใส่พูดจาหาเรื่องนะฮะ
ประมาณว่ามาจอดแถวนี้ไม่ได้
ทั้งที่กลุ่มของพวกเธอไม่ได้มีเรื่องมีราว

เหมือนกับฝ่ายนั้นจงใจมาหาเรื่อง
แต่เรื่องมันไม่จบนะฮะอ่า
คือสี่โมงเย็นเนี่ยมารอบนึงแล้ว

พาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งตอนนั้นเธออยู่คนเดียวนะฮะ
แต่ก็โชคดีที่มีพี่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน

ว่าชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยไม่ทันเนี่ย

เราก็สายฟู้ดเนอะ
พวกหนูก็ขับสายฟู้ดพวกหนูไม่ได้ขับสายวิน
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะมาหาเรื่องเราทำไมอะไรอย่างนี้จ้ะ

เกือบโดนยำมาก็หลายรอบค่ะพี่
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงค่ะพี่

ก็เลยแบบอยากแค่อยากเตือน

เรายังแบบเราเขายังมาคุกคามเราขนาดนี้
เราก็อยากให้คนที่ใช้บริการจริงจริงอะอ่า

ก็ได้ไปคุยกับวินจักรยานยนต์

ผู้ชายคนนี้เนี่ยตกลงยังไงนะครับ
คุณสุดปีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะครับ

ที่เป็นวินที่เขาถูกต้องตามกฎหมาย

แต่ว่าไม่ใช่วินที่ถูกต้อง

ยืนยันว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย

ว่าเป็นวินผีวินเถื่อนแน่นอน

วินที่เขาถูกต้องเนี่ยต้องใส่กางเกงขายาว

รองเท้าแตะด้วย ค่ะ เห็นไหมนี่เห็นไหม

เสื้อวินที่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่แค่สีส้มนะฮะ

ต้องมีจุดจอดรถรับส่งลูกค้า

ไม่ใช่แต่งตัวแบบนี้นะ
เป็นคนที่นี่ครับเขาเป็นเขารู้จักกับคนในซอยนี่แหละครับ

ไม่เคยเขาแค่เหมือนกับเสื้อตัวเนี้ย
มันเป็นเสื้อที่นานมากแล้วที่เคยมาเปิดวินในซอย
แล้วเขาก็มาเปิดด้วยอย่างเงี้ยครับ แต่ ตอนนี้คือว่าในซอยเขาไม่มีวินแล้ว
ใช่ครับแล้วก็คือว่าเสื้อตัวนั้นเขาก็ยังอยู่เขาก็เอามาวิ่ง
สรุปเป็นวินเถื่อนวินผีค่ะแต่ทำไมต้องไปทำแบบนั้นล่ะนะฮะ
คุณสุดปรีดาก็ตามไปจนเจอตัวผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บุรุษในเสื้อกั๊กสีส้มเบอร์สิบนี่ฮะวันนี้เขานั่งเอกเขนกอยู่ตรงนี้
คุณสุดปีดาก็ไปคุยด้วยนะครับเขาบอกว่าผมก็ขอยอมรับผิดก็แล้วกัน
ที่ก่อเหตุไปตามคลิปเนี่ยยอมรับว่าที่เข้าไปเนี่ยก็คือตั้งใจไปกวนโมโหกลุ่มกราฟฟู้ดเขาอะ
เบิ้ลรถใส่เขาจริงนะแต่ก็อ้างว่าก็ถูกเขาด่าก่อนนะ
ถ้อยคำหยาบคายกรณีใส่เสื้อวินรับจ้างที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่า
เมื่อก่อนเขาเคยเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ถูกต้องจริงแต่ตอนนี้ไม่ได้ขี่วินแล้ว
แล้วที่ไปจอดรถตรงนั้นไม่ได้ไปรับลูกค้าแค่ไปจอดรถสูบบุหรี่เฉย
แล้วมันก็เลยมีปัญหากระทบกระทั่งกับกราฟฟู้ดเขาแล้วก็ไม่ได้พาพวกจะไปต่อยผู้หญิงด้วย

เขาด่าเราเรื่องเบิ้ลรถเรื่องกวนเรากวนนั่นแหละเรากลัวแล้วเราผิดเราผิด
อันนี้เราผิดยอมรับผิด ครับผม เออยอมรับผิดเราเรากวนเรากวน เราผิด
ใครจะไปต่อยผู้หญิงจะไปถามผู้ชายว่าทำไมพูดจาแบบนี้พูดจาดีหน่อย
ไม่ได้มาถึงเจอพวกอยู่เยอะให้กล้วยให้แล้วหยาบคายเราด่าเราสารพัด

นี่พี่บอกอย่าไปคิดมาก
แล้วไปกวนเขาทำไมอะก็ยอมรับว่าไปกวนเขา

เขาบอกว่าเมื่อวานอากาศมันร้อน
อารมณ์ก็เลยร้อนไปหน่อยหัวร้อนไปหน่อย
ถ้าเจอหน้าก็อยากจะขอโทษ

ก็มันไม่ได้มีการลงไม้ลงมืออะไรเกิดขึ้น
ก็ถือว่าก็จบกันไปก็แล้วกัน
อย่างน้อยก็ให้พี่คนนี้เขารู้ตัวหน่อยว่า